คุณผู้ชมคะเคยไหมคะเวลาที่จะจอดรถ

อุ๊ยคันข้างหน้าออกพอดี
กำลังจะหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าไปแล้วเจอแบบนี้ค่ะ
เย่

เว่น ฮะ เว่น
ได้ไงอะ วิ่ง

ไปเถอะเองไม่อยากเป็นปัญหารำคาญ ปล่อยมันเถอะ ว่านไป อืมมันมาด้วยกันไงลมมันมาด้วยกันเธอเข้าใจปะ เอาได้ไง เขายืนจองของเขาไว้
โอ้โหคุณผู้ชมเคย

คุยโทรศัพท์ว่าเออเดี๋ยวรถจะเข้ามา
คันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยจะเอายังไงต่อ
เจ้าของโพสต์นะบอกสั้นเลยว่าลี่ก็ปวด

อะไรก็ปวดนะ ลี่ เนี่ยยังจะกักอีกเนี่ยค่ะ เออพี่นี่แหละ เออ
ซึ่งเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไงว่าน้ำแข็งเชื่อแหละหลายคนเคยเจอ
ให้วงศาคณะญาติมายืนจองที่จอดรถไง
แล้วคนที่เขาขับมา
คือเอ้าฉันก็รออยู่จะจอดจอดไม่ได้
แบบนี้ค่ะไม่ควรทำนะ
เพราะว่ายังไงก็ตามที่จอดรถคือใครมาถึงก่อน
คนนั้นก็ควรจะได้สิทธิ์เข้าไปจับจองก่อน

แล้วก็บอกว่าโน่นเพื่อนผมกำลังออกมาจากบ้านแล้ว
เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงวนมาถึงผมจะมาจอดตรงนี้มันไม่ได้

อันนี้คือที่มอเตอร์เวย์นะคะตรงจุดพัก
เออเสียความรู้สึกเหลือเกินค่ะ